ส่วนคนนี้ประกาศออกมาเลยค่ะว่าพร้อมแล้วพร้อมที่จะเป็นป๋าดันแล้วนะคะ
สำหรับพี่เต๋าสมชัยเข็มกลัดของเราบอกเลยว่าไม่ได้ดันใครที่ไหนหรอก
ดันลูกตัวเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคนที่เจ้าตัวจะดันเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยนะ
ก็คือลูกสาวตัวน้อยวัยสิบสามปีน้องสมใจค่ะ
หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคุณพ่อเต๋าเนี่ยเล่าให้กับนักข่าวของเราฟังนะคะว่า
หลังจากที่เจ้าตัวมาร่วมงานค้นหาดาวดวงใหม่ในวงการ
ลูกสาวเนี่ยดูสนอกสนใจนะดูเหมือนว่าจะชอบงานในวงการบันเทิง
ซึ่งก็มีการสนับสนุนให้เขาไปเรียนแอคติ้งมาบ้างนิดหน่อย
แล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาบ้างนะตอนนี้แต่จะรับหรือไม่รับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของลูกสาว
ที่สำคัญก็คือเจ้าตัวเนี่ยพร้อมมากเลยพร้อมที่จะซัพพอร์ตทุกอย่าง
แต่มีเงื่อนไขนะคือต้องไม่กระทบกับการเรียนเพราะตอนนี้เนี่ยอยากให้น้องสมใจโฟกัสเรื่องการเรียนมากกว่าค่ะ
โอเคทางทฤษฎีเนี่ยผมอะไม่เก่ง ก็เลยต้องปล่อยให้เขาไปเรียนทฤษฎีแต่ถ้าวันนึงเขาชอบจริงๆเนี่ย

คือถ้ามันไม่รบกวนเวลาเรียนอะผมโอเค
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างเป็นละครที่มันยาวเนี่ย
ไม่ได้ เพราะจริงเขาเรียนหนังสืออยากให้เขาเรียนจริง
เอาล่ะอาจจะมีดาวดวงใหม่ประดับวงการขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็ได้รอดู